ท่านี้ที่ว่าคือตรงสะพานเรียบชายทะเลค่ะ

เอาตรงๆตกลงไปหรือจะไปเก็บหอยบอกมาดี

ถ้าเกิดว่าเป็นเด็กจะบอกว่ายิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์

แล้วคือมีการแบบตอนที่กู้ภัยจะไปช่วยตอนแรกก็ยังไม่ยอมขึ้นมาด้วยนะ
มัวแต่เพลินกับการเก็บหอยแมลงผู้อะ

สองหนุ่มนี้ลงไปอยู่ทำไมตรงนั้น
เหตุการณ์มันเกิดขึ้นประมาณสักเที่ยงคืนครึ่งค่ะ
ตรงสะพานใหม่ถนนเลียบชายทะเลอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
สองคนนี้คือนายวีระขวัญทัพทิมกับนายพิษณุโลวินิตนะคะ
ตกลงไปเนี่ยสูงประมาณสักเกือบห้าเมตรได้คุณผู้ชม
น้ำกำลังลงด้วยไงก็เลยจะเห็นเป็นแบบเลนโครนแบบนี้แล้วขึ้นเองไม่ได้
ที่เห็นกู้ภัยต้องเอาเหมือนกับเป็นบันไดยื่นลงไป
แล้วก็ให้ปีนขึ้นมาทุลักทุเลส่วนนี้
หอยค่ะ หอยแมลงผู้ไหนๆลงไปแล้วเก็บมาด้วยเลยละกัน

ใช่แต่คุณทำไปเล่นไปนี่เขาหัวแตกอยู่เหมือนกันนะ
ตอนที่ตกลงไปเจ้าหน้าที่เขาก็เลยต้องประถมพยาบาล
แล้วก็ถามไงว่าตกลงใครตกแล้วใครลงไปช่วย
ไม่รู้ก็ชี้ใส่กันทั้งสองคนเลยไม่รู้ว่าใครตกใครลงไปช่วยยังไงกันแน่นะคะ
แต่ว่าเพื่อนที่มาด้วยกันเนี่ยเขาบอกแบบนี้เขาบอก
เขาบอกว่าคือกินกันอยู่ริมชายหาดนั่นแหละแล้วก็ตกลงไป
ทีนี้เพื่อนอีกคนนึงก็พยายามจะช่วยมาแล้วก็ตกลงไปอีกคนนึง
แล้วทีนี้พอลงไปทั้งสองคนแล้วไม่รู้จะยังไงก็เลยหาหอยแมลงผู้

เออก็ขึ้นมาแล้วไม่เป็นอะไร